แมน เอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ได้
เป็นร้อยคันเป็นร้อยคันคุณผู้ชมครับเขาจะไปทำบุญกันที่เมืองกาล
พอเจอด่านสกัดเท่านั้นแหละ
ด่านสกัดเหรอนะก็มาดีนะมาจะทำบุญนะย้อนสอนได้เหรอ
เป็นร้อยไหมล่ะ นะครับพอมาเจอด่านปั๊บเลี้ยวกลับเลย ย้อนสอนเลยและไอ้คนที่เขามาถูกต้องเขาไม่เดือดร้อนเหรอ พี่ โอ้โฮ ครับอืม โอ้ โฮ อย่าบอกนะว่านี่คือเป็นเจ้าของถนนน่ะขับขี่กันแบบนี้ ก็ก็ทำดูใกล้เคียง นี่แหละครับคุณผู้ชมครับกลุ่มวัยรุ่นเป็นร้อยคันมาตามถนนสามหนึ่งเก้า อืม
เก้า นะครับก่อนถึงสี่แยกลาดย่าในอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีพอเห็นด่านตำรวจปั๊บเลี้ยวย้อนสอนเลยจนรถของชาวบ้านที่เขาขับมาถูกต้องขับมาปกติก็โอ้โหเบรกอุตลุดอะดิเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับแต่ว่ากลุ่มรถจักรยานยนต์ดังกล่าวเนี่ยไปไม่รอดหรอกเพราะตำรวจเขาสั่งเอออันนี้อันนี้ผเออมชื่นชมนะคือสั่งแบบรอบคอบอะตั้งด่านดาวกระจายหลายจุดเลยท้องที่ไหนบ้างท้องที่สภ.เมืองกาญจน
ท้องที่สภ.พนมทวนจับกุมผู้ขับขี่ดำเนินคดีหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคนฐานขี่รถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นขี่ รถดัดแปลงสภาพขี่รถไม่พกใบขับขี่ ขี่รถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็ยึดรถไว้สิบคันตัวแทนกลุ่มรถจักรยานยนต์ขอชี้แจงอะได้ได้ได้ได้ชี้แจงว่าไงบอกพวกผมอะอืม พวกเราอะพวกหนูอะนัดพันนัดกันผ่านโซเชียลมีเดีย มาจากคอนโท ครับ

มาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเช่นคุณผู้ชมเห็นว่ายังไงบางคนบอกว่าทำบุญส่วนทำบุญแต่ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ส่วนไม่ควรสร้างความเดือดร้อนอะอันนี้อันนี้อันนี้ใช่นะหรือมีผู้ชี้แจงบอกว่าอย่าตำหนิกลุ่มรถจักรยานยนต์เขาเลยเขาอยากไปทำบุญ เออไม่ได้อยากมาก่อกวนชาวบ้านนี่ไงนี่ไงอะไรครับ หลักอ๋อเหรอ ฐานไงเนี่ยเงินทำบุญเนี่ยนะหอบเงินมา
ผลตำบุตรตรีไพโลตคุ้มภัยครับผู้ประคับการตำบุตรภูทอจังหวัดกาญชาณะบรีผมชื่นชมท่านคือท่านบอกว่าชาวบ้านนี่น่ะพอร้องเรียนบอกว่ามีกลุ่มรถจักรยายนขี่ซึ่งแต่งทอเสียงดังสนานวันไหวบนถนนสายสามหนึ่งเก้าเก้าอ่ะค่ะท่านสั่งสกัดจับนะสั่งสกัดจับเลยทั้งนี้นะครับดำเน
รถคันที่ผิดกฎหมายเท่านั้น ส่วนรถที่ถูกยึดสิบคันเป็นรถดัดแปลงสภาพและไม่มีเอกสารถูกต้องไงก็เลยต้องตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับการทำผิดกฎหมายหรือไม่นี่ดักก็ต้องดักแบบนี้ สั่งทีปั๊บสามท้องที่ เป็นดาวกระจายครับ เออ อืมค่ะ อา ใช่ อืมใช่ ค่ะ คืออาจจะต้องต้องมองแยกกันอะ เจตนาคือจะไปทำบุญใช่ไหม เอาเงินไปบริจาค แต่ว่าระหว่างทางนี่สิมันมีการ กระทำผิดกฎหมายเกิดขึ้นน่ะ อ่า ครับ อ่า ถ้าทำดีต้องทำดีให้หมดทุกอย่างทุกด้าน โดยเฉพาะเรื่องที่มันผิดกฎหมายอย่าทำ เออ ครับ ค่ะ